คุณผู้ชมเมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ครูเจี๊ยบเป็นหนึ่งในคนที่โดนลูกหลงเข้าไป

แล้วโดนคนร้ายเนี่ยมาจ่อประกบยิงเลยอะ ครับ
ล่าสุดก็น้องเสียชีวิตลงแล้วนะครับหลังรักษาตัวได้แปดวันครับคุณผู้ชมฮะ
น้องหยอดชื่อจริงคือนายธนสรครับอายุสิบเก้าปีเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย
หลังจากที่ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
เช้าเมื่อวาน คุณแม่ก็ได้รับข่าวเศร้าครับ
คุณแม่พรพิมลก็เดินทางไปที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ไปรับร่างของน้องหยอดครับ
เพราะว่าน้องหยอดเนี่ยเสียชีวิตเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิบเก้า พฤศจิกายน

แม่น้องหยอดเขา เล่าไปน้ำตาไหลไปครับ
ตอนที่นำร่างของน้องหยอดมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสุวรรณรัตนารามอำเภอกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
หลังจากที่แพทย์เนี่ยแจ้งว่าน้องหยอดลูกชายติดเชื้อในกระแสเลือด

แม่บอกที่ผ่านมา น้องหยอดลูกแม่เนี่ยสู้มาตลอด
เป็นคนยืนหยัดต่อสู้อยากจะดูแลครอบครัว
ลูกมีความฝันว่าถ้าเรียนจบเมื่อไหร่อยากจะเป็นเสาหลักหาเลี้ยงครอบครัว
แต่ความฝันของน้องหยอดต้องดับลงไป
ความฝันแม่ก็ดับลงตามไปด้วยครับ
ทางครอบครัวจะตั้งสวดศพในห้าคืนครับ
หลังจากนั้นจะเก็บร่างไว้หนึ่งเดือน
รอแหละรอจนกว่าจะจับคนร้ายได้
เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายและครอบครัวของแม่ครับ ความหวังแม่พังทลายใจแม่สลายคือเหมือนแม่ไม่เหลืออะไรแล้วอะ เหมือนเขาพูดกับแม่เสมอ แม่ สักวันหนึ่งถ้าหนูเรียนจบ หนูจะส่งน้องให้แม่แม่ไม่ต้อง
แม่ไม่ต้องลำบากเลี้ยงหนูอีกแล้ว เขาจะเป็นคนเลี้ยงน้องจะดูแม่เองหนูสัญญานะแม่แม่ก็จะให้โอกาสเจ้าหน้าที่ทำงาน
เพราะว่าไม่งั้นแม่มีความรู้สึกว่า ทุกเคสที่ผ่านมา
เหมือนผู้ถูกกระทำก็จะตายฟรี
แต่แม่ไม่รู้ว่าไอ้คนที่เขาที่เขาโดนทำนั่นน่ะ

สุด
ส่วนบรรยากาศในงานศพของน้องหยอดครับก็มีทั้งครอบครัวมีเพื่อนๆรุ่นพี่และอาจารย์
ร่วมสามร้อยคนเลยนะเดินทางมารดน้ำศพครับ
มีตำรวจสภกระทุ่มแบนแล้วก็ชุดสืบจังหวัดสมุทรสาคร
เกือบยี่สิบนายก็มาดูแลความปลอดภัยให้ด้วย
และเห็นว่าทางตำรวจเขาจะมาดูทุกวันเลยครับจนถึงคืนสุดท้ายในการสวดก็คือยี่สิบสี่พฤศจิกายน
คือป้องกันคู่อริเนี่ยจะบุกมาก่อเหตุซ้ำอีก
ส่วนแม่ของครูเจี๊ยบครูเจี๊ยบก็คือครูสอนคอมที่พระหฤทัยคอนแวนต์เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
แม่มณีบอกว่าหลังจากรู้ข่าวว่าน้องหยอดก็เสียชีวิตตาม ครูเจี๊ยบไปครับ
คุณแม่มณีแม่ของครูเจี๊ยบขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องหยอดด้วยครับ
อยากให้คดีนี้เป็นแค่สองรายสุดท้ายเป็นเหยื่อสองรายสุดท้ายแล้ว
คุณแม่มณียอมรับว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลย
นึกถึงครูเจี๊ยบก็คือลูกสาวขึ้นมาทีไรน้ำตาไหลทุกที
คุณผู้ชมลองคิดดูสิลองคิดว่า หัวอกคนเป็นแม่กว่าจะเลี้ยงลูกจนโตมาได้ขนาดนี้
ส่งเสียเล่าเรียนจนแทบจะ กินข้าวกับเกลือหวังให้ลูกมีการศึกษามีงานทำดีๆ
ต้องมาเป็นเหยื่อของวัยรุ่นที่ก่อเหตุแบบนี้
คุณแม่อยากให้ตำรวจจับตัวมาให้ได้โดยเร็วเลยครับครับ

แม่ของครูเจี๊ยบบอกมันอาจจะไม่ได้เป็นจริงแล้วเพราะว่าเราก็เพิ่งรายงานไปกับ
นักเรียนเทคนิคดุสิตใช่ไหม ที่โดนยิงกลางซอยเนี่ยครับ อืม